อีกวัดหนึ่งนะคะก็คือที่จังหวัดนครปฐม

พระทำจริงถูกค่ะ ทำสวนอะไรล่ะคะคุณ ทำสวน

ปลูกกันเป็นล่ำเป็นสรรแบบนี้เลย
เราไม่ได้ปลูกขายนะคะปลูกแจกค่ะคุณผู้ชม
ไอเดียนี้มายังไงไปถามเจ้าอาวาสวัดไผ่หูช้าง
อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมกันดีกว่า
พระครูใบดิกาศักดากรยาโนค่ะ
ท่านก็นำพระลูกวัดพร้อมกับญาติโยมค่ะ
นำโดยนายวิระเปี่ยมอินนายกอบตไผ่หูช้าง
มาปลูกแปลงฟ้าทลายโจรนี่แหละนะคะ
โดยการปรับพื้นที่สระน้ำในวัดหนึ่งไร่
ให้กลายเป็นแปลงปลูกไปหมดเลย
ท่านบอกว่าไอเดียนี้ก็เห็นว่าตอนนี้ฟ้าทลายโจรเป็นที่นิยม

ก็อาจจะมีการฉวยโอกาสมีการขึ้นราคาก็ว่ากันไปนะคะ
ทำให้เห็นใจคนที่เขาไม่มีกำลังซื้อหรือว่ามีภาระอยู่แล้ว
ท่านก็เลยเอาล่ะปลูกมันเองเลยดีกว่านะคะ
แล้วก็ปลูกมาทำเพื่อแจกให้กับประชาชน
เริ่มต้นอย่างนี้ค่ะไปซื้อต้นกล้าที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
วิทยาเขตกำแพงแสนต้นละสิบบาทเนี่ย
ทยอยปลูกทยอยปลูกไปเรื่อย
หลังจากที่เก็บเกี่ยวใบมันมาได้แล้ว
ก็จะเอาไปตากแห้งแล้วก็นำมาบดเป็นผง
อะญาติโยมคนไหนมาที่วัดก็แจกเลย

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านไหนไปไหว้พระที่วัดไผ่หูช้างนี้แล้วนะคะ

ท่านก็ยังจะได้ฟ้าทลายโจรกลับมาทานดูแลสุขภาพ
หรือว่าเป็นการรักษาเรื่องโควิดได้ด้วย
หลายวัดเขาก็มีไอเดียทำแบบนี้
เพราะมีพื้นที่ที่จะได้ใช้สอยกันในเรื่องการปลูกสมุนไพรนะครับ